ว้าว
ทุกเก้านาฬิกามาเปิดสมองยามเช้า
ต้อนรับเรื่องราวข่าวสารเบาสมองที่เกิดขึ้นทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทย
สัญจรกันทั่วอาทิตย์เพื่อนำเสนอเรื่องราวอันน่าทึ่ง
ตะลึงไปกับเรื่องราวสุดแปลก
และแจกความสุขด้วยข่าวสนุกชวนขบขัน
และมาก่อติดข่าวสารทั่วไทยเกี่ยวกับวัฒนธรรมดี
อิ่มท้องกับอาหารพื้นบ้านเด็ด
และตลอดเที่ยวไปในสถานที่โดน
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เก้านาฬิกาถึงสิบนาฬิกา

เย้